คือย้อนนิดเดียวก็คือสารท่านมีคำสั่งฮะ
บังคับขายท่อตลาดวัดวังใหญ่นี่ครับ

เนื้อที่ยี่สิบสี่ไร่คุณผู้ชมอยู่ที่นาทวีสงขลา
แพ่งกรุงเทพใต้นะครับท่านมีหมายบังคับคดีฮะ
ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยยึดทรัพย์ของนางอำภัยอำพุกานนท์
รวมทั้งที่ดินนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดวังใหญ่
ขายท่อตลาดนะครับเพื่อใช้หนี้สิน

คือวัดนี้นะครับคุณผู้ชมมีผู้ถือกรรมสิทธิ์สองคน
คือนายสวัยณพัทลุงและนางอำภัยอำพุกานนท์
หลานท่านเจ้าอาวาสเนื่องจากท่านเจ้าวาดขอ

เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะทำธุรกรรมจะได้สะดวก
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะว่าอดีตท่านเจ้าอาวาส
ใช้ชื่อของผู้ถือกรรมสิทธิ์ของวัด
แล้วเมื่อคืนไม่ได้ผ่อนปีนึงไม่ได้ผ่อนเลย ค่ะ
แล้วตามยึดรถก็ไม่ได้เพราะหาทรัพย์
หารถไม่เจอตอนนั้นนะครับ
บริษัทก็เลยฟ้องสิฟ้องนางอำภัยสารแพ่งนะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับสืบทรัพย์ไปเจอว่า
อ้าวคุณอำภัยคุณมีที่ดินแปลงนี้ของวัดวังใหญ่อยู่นี่
ศาลท่านก็เลยสั่งบังคับคดีให้ขายทอดตลาดฮะ พระ
ครูปริยัติสิทธิสุนทรท่านเจ้าอาวาสวัดวังใหญ่
ท่านอายุห้าสิบสี่ปี ท่านบอกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่
จนท่านเนี่ยนะฮะได้รับการนิมนต์จากนายสวัยณพัทลุง
อีกหนึ่งคนที่มีกรรมสิทธิ์
ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยนะครับและเป็นผู้ก่อตั้งวัดเนี่ย
เชิญมาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับนิมนต์ท่านมา
แล้วก็ทราบปัญหาที่ดินเนี่ยนะครับพร้อมกับชาวบ้านเมื่อปี สองพันห้า
ปัญหามันมีอะไรอะไรบ้างประชาชนก็กระทบพระก็กระทบ

นสามนี่มันถูกอายัด
มันติดมันมีปัญหาตั้งแต่เอกสารหลักฐาน

แล้วก็ความศรัทธาของโยมมันก็

เพราะว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเป็นของวัด
อันนี้แหละมันมันเป็นไปสองเรื่อง
หลวงพ่อนี่พระนี่อยู่ที่ไหนก็ได้
แต่ที่สำคัญก็คือว่าเป็นห่วงโยม
ที่เขามาผู้ที่ศรัทธาที่เขามาสร้างมาร่วมบุญกันเยอะแยะ
เป็นห่วงระดับพระบ้านนอกอย่างอัตมาภาพ
หรือว่าโยมแถวนี้จะไปหาบริษัทมันมันลำบากมาก
มันไม่รู้จักไม่ขาดการสื่อสารกัน

คือคุณสวัยที่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินนะฮะ
ก็ไปคัดค้านกับกรมบังคับคดีที่สงขลา

เนื่องจากที่ดินมีชื่อของเขากับนางอำภัยร่วมกัน
ทำให้ไม่สามารถขายท่อตลาดได้เพราะเขาไม่ยอมนะฮะ
แล้วก็เป็นที่ดินที่มีการสร้างวัด

จากบริษัทลิสซิ่งเนี่ยเอาไปฟ้องต่อสารแพ่งกรุงเทพใต้
อ้างว่าที่วินวัดเนี่ยเป็นที่ดินว่างเปล่า
จนสารท่านตัดสินให้ขายท่อตลาด
โดยไม่ได้สำรวจว่ามีการสร้างวัดแล้วฮะ
ผมก็ไปด้วยกับทนายก็เลยคัดค้านว่านี่มันไม่ใช่ และไม่ใช่ที่ของเราสองคนด้วย เป็นที่ซื้อให้วัด และอยู่ๆขึ้นมา
เกิดว่าคำสั่งที่ที่ที่กรุงเทพ สั่งขายทอดตลาดอีกผมก็ไม่เข้าใจมารู้รู้ทีหลังจากวันนั้นถึงวันนี้มันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีแล้วนะเราก็เชื่อว่าคงไม่มีปัญหาเขาทำอะไรไม่ได้
ไม่ใช่เป็นชื่อของนางอำไพคนเดียวชื่อของคุณลุง
คุณลุงไม่ยอมคุณลุงไม่ได้เป็นหนี้กับมันเลยอะ
เราก็ซื้อรถเบ้นใช้แต่เราไม่เคยเป็นหนี้เขา ก็มี